ษรย่อมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าพระเอกผิวเข้มนะคะ

พอพูดถึงพระเอกผิวเข้มนึกถึงคนนี้เลย

ก็พาไปจริงกับสาวธิสาไปซื้อต้นไม้กัน

โอ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้สถานะของทั้งคู่เนี่ย

เคยไปซื้อต้นไม้ด้วยกันเออไปซื้อต้นไม้ด้วยกัน

ไม่ได้จีบไม่เคยจีบเลย ครับผม

เคยไปด้วยกันจริงเป็นพี่เป็นน้องกันตั้งนานแล้วครับ

เขาสวยสักขนาดนั้นใครจะกล้าจีบ ฉันเป็นทิสาดิฉันตัวลอยไปแล้วนะคะเออรอลุ้นกันต่อไปเพราะว่าทิสาก็เพิ่งเลิกกับปั้นจันมา